ก็ทางรัฐบาลเองมีการแนะนำพืชใช้น้ำน้อย
ให้ได้ปลูกทดแทนกันและหาตลาดให้

รุ่งเรืองในการขายดอกเหล่านี้ด้วยนะครับ

เดือนก็จะออกดอกตัดขายได้แล้วนะ

แต่ละต้นออก ห้าถึงสิบ ดอกนะคุณ
คิดดูบางที่รับซื้อดอกละหนึ่งบาท

เพราะว่าดอกดาวเรืองเขาใช้กันเยอะ
พวงมาลัยคล้องคอสอสอ ใช่

ยัง ยังไม่ถึงช่วงเลือกตั้งนะฮะ
ที่เราเห็นคือทุ่งดอกดาวเรืองออกดอกสะพรั่งสวยงาม
บนพื้นที่ทุ่งนากว่า เก้าสิบ ไร่ที่บริเวณหน้าวัดม่วง
ริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทองสวยงามด้วยบรรยากาศของดอกไม้
แล้วก็มีองค์พระใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทางจังหวัดได้รับความร่วมมือจากชาวนา
ที่เป็นเจ้าของที่นาหลังประสบปัญหาภัยแรงขาดแคลนน้ำ
จึงปรับพื้นนาบริเวณรอบพระใหญ่วัดม่วง
ปลูกดาวเรืองเพื่อใช้น้ำน้อยสร้างรายได้ทดแทนจากการทำนาปรังนะครับ
โดยคุณพี่พลับขออภัยไม่ใช่คุณพี่แล้วคุณป้าแล้วนะ
คุณป้าพลับคงสุวรรณอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ
หนึ่งในชาวนาที่รับจ้างปลูกและเก็บดอกดาวเรือง
บอกว่ารับจ้างตั้งแต่ปลูกดอกดาวเรืองจนถึงเก็บดอกและคัดดอก

สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีในช่วงที่ไม่มีน้ำทำนานะครับ
โดยที่นายวโรชาจันทโชธผู้รับผิดชอบการปลูกดาวเรือง
บอกว่าทางจังหวัดได้ทดลองพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
นำพื้นที่นาที่ว่างเว้นจากการทำนามาปรับพื้นที่ในการปลูกดาวเรือง
และจ้างแรงงานชาวนาในการเพาะปลูกจนถึงเก็บผลผลิต
โดยเปิดโอกาสให้ทั้งคนชราเด็กและก็เยาวชนนะฮะใช้เวลาว่าง
ให้เป็นประโยชน์ในช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้กับเทศกาลสงกรานคุณ
ผลตอบแทนที่ได้จะอยู่ที่ขนาดของดอกดาวเรือง
อย่างดอกที่มีขนาดใหญ่หรือว่าดอกจัมโบ้ไซยักษ์เนี่ยนะฮะ
ก็จะอยู่ที่ราคา แปดสิบ สตางค์ต่อดอกนะฮะ
ส่วนดอกใหญ่เนี่ยราคา สามสิบถึงสี่สิบ สตางค์ต่อดอกนะครับ
ดอกกลางราคา สามสิบ สตางค์ต่อหนึ่ง อ๋อ สามสิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย ดอกนะครับ ค่ะ
อกจากนี้ทุ่งดอกดาวเรืองที่มีความสวยงาม
ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้ไปชม

สวยดี จริง นี่ฉากหลังเป็นพระพุทธรูป
ใช่นะครับก็หลายพื้นที่หันมาปลูกดอกดาวเรืองเยอะขึ้น
เพราะว่าจะช่วยพี่น้องเกษตรกรในช่วงภัยแรงแบบนี้
ปรับตัวใช้น้ำน้อย แถมระยะเวลา สอง เดือนตัดขายได้แล้ว ครับ แล้วก็พืช